คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าตอนนี้นะครับที่นนทบุรี
ไอ้เมื่อกี้เสียงกรี๊ดส่งท้ายน่ะก็คนนี้ไปถึงแล้วนะ

มาถึงแล้วครับขบวนฝ่ารถติดจากแจ้งวัฒนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เห็นอยู่ข้างบนรถกระบะคือนายพิธาลิ้มเจริญรัฐครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจะนะครับออกเดินทางแล้วล่ะครับตามเป้าหมายวันนี้ที่เขาวางไว้
ซึ่งจุดสุดท้ายจะไปนู่นนะฮะตลาดนกคู่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่านนทบุรีวันนี้สงสัยรถจะติดแน่นอนนะครับ

ครับนะฮะก็เป็นบรรยากาศสดนะครับ
ที่นะครับนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะครับ
นี่นะฮะออกจากที่โลตัสแล้ว

ขอทางให้รถเข้าพื้นที่สักเล็กน้อยครับจะได้มี
พูดคุยกับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ อ๋อขอบคุณพี่มากเลยครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับคะแนนสำหรับโครง
ไว้วางใจที่มีให้พวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฉลอง
กับชัยชนะกับพวกเราในวันนี้ด้วยครับ

โอ้โหนี่ใช้ใช้คนไม่เปลืองนะ
เพราะว่าธรรมดาเนี่ยเขาจะต้องมีคนเป็นโคศกนำก่อน
แล้วนะครับแล้วก็ทางแกนนำคนสำคัญอาจจะอยู่ที่หลัง

ใช่ค่ะบอกกิจกรรมเขาหน่อยละ คนเดียวเลย
กิจกรรมของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาสี่โมงก็เริ่มไปแล้ว

แล้วก็จะเข้าไปที่ถนนติวานนท์

ไปที่ท่าน้ำนนถนนประชาราชนะคะ

แล้วจะไปสิ้นสุดที่ตลาดนกฮูกนั่นเอง
นี่ก็คือที่ทางด้านของทางพักเนี่ยเขาชี้แจงไว้ก็จะไป
ขอบคุณค่ะชาวนนท์ เทคะแนนเสียงให้ค่ะ อืม